ไปเราเปิดคลิปให้ดูนะคะที่เป็นศึกระหว่างสองเพื่อนบ้านทั้งเขย่าประตูจนประตูแทบหลุดเครื่องกระถางต้นไม้เครื่องดินเครื่องก้อนหินกระป๋องอะไรใส่กันไป
มาวันนี้ตามให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะไปดูคลิปก่อนแล้วกันคลิปต้นเรื่องที่เขามีการปะทะกันเนี่ยค่ะ
ออกมา ออกมา
นี่ค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของบ้านผู้เสียหายนะคะผู้เสียหาย
ชื่อว่าคุณสิริพรปสิพัฒน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะ
เธอเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าบ้านเธอนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะ
บอกเพื่อนบ้านหัวร้อนมาทำแบบนี้กับบ้านเธอ

เดี๋ยวฟังข่าวนี้กับเราไปเรื่อยก่อนนะคะ
อะต้นเรื่องมันคือว่า
คุณป้าเขาเนี่ยเรียกคุณป้าแล้วกันเพราะคู่กรณีเนี่ยเขาเรียกว่าคุณป้านะคุณป้าสิริพรเอาคลิปเนี้ยวงจรปิดที่บ้านไปแจ้งตำรวจบอกว่าเพื่อนบ้านหัวร้อนมาขย่มประตูรั้วเคลี้ยงถุงขยะเคลี้ยงขวดเคลี้ยงกระถางต้นไม้เคลี้ยงอิฐเข้าบ้านแล้วก็มีการท้าทาย
คุณป้าแกออกไปเจอนอกบ้านด้วย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปหาคุณป้าสิริพรเลยนะคะ

อยู่ติดหัวมุมเนื้อที่ประมาณสี่สิบตารางวานี่ค่ะ

ส่วนบ้านคู่กรณีเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันนี่แหละ

ซึ่งระหว่างบ้านสองหลังมีทางเดินแคบแคบอยู่นะคะ ในบ้านเนี่ยโอ้โหมีเศษกระถางต้นไม้แตกกระจายอยู่เกลื่อนถนนเลย
มีถุงขยะห้อยอยู่บนต้นไม้ท่อน้ำปลาปลาก็แตกในบ้านมีก้อนอิดที่พื้น
ขวดแก้วอยู่ที่ชั้นวางของมีถุงขยะกระจายในบ้านบานหน้าต่างที่เป็นไม้ก็มีร่องรอยถูกสิ่งของปลาใส่
มุ้งลวดก็เป็นรูโหวนะคะ ป้าสิริพรแกเล่าบอกว่าเมื่อวานตอนเช้ามีรถเก๋งมาจอดหน้าบ้าน
ว่าเป็นรถส่งของก็เลยไปสอบถามเขาบอกมาเก็บเงินข้างบ้านป้าแกก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วอยู่เพื่อนบ้านคู่กรณีกรูกันออกมาประมาณเจ็ดแปดคนอยู่มารุมด่าป้าเฉยเลยด่ายาบคล้าย
แล้วก็เครื่องของใส่บ้านกระจกแตกคว่างก้อนหินใส่เอาด้ามไม้กวาดแทงมุ้งลวดในห้องครัวอีก
แกบอกว่า ก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมาเพื่อนบ้านกลุ่มนี้บุกเข้ามากระชากสร้อยคอป้าถึงบ้านเลยนะ
ป้าก็แก่แล้วเนาะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีอยู่บ้านคนเดียวลำบากก็ลำบากจะเอาอะไรกับป้าอย่ามายุ่งกับป้าเลย
เราก็นึกว่าเขามาจอดหน้าประตูบ้านเราเรานึกว่าเขามาหาเรานึกว่ามาส่งของ
แล้วก็บอกว่า จอดนานหน่อยนะเพราะบ้านนี้มีปัญหาไม่ยอมจ่ายเงินเขา
เราก็รู้แล้วแหละว่าไอ้บ้านนี้มันร้ายคือมันจะหาเรื่องเราทุกวัน
มันทำกับเราหลายครั้งเลยนะมันบอกแล้วว่า ขอสองหมื่นดีดีไม่ให้
มันจะเชื่อดคอให้ตายเลยครั้งมันจะลุมกันทั้งบ้าน
แล้วอาจารย์คนเดียวอะ อาจารย์คนเดียวอะ ไม่ปลอดภัยเลยอะ
ขนาดเราเราไม่ได้สนใจมันมันเข้ามาทุบหัวเราชิงสร้อยเราตรงนี้เกือบตายสลบ
อันนี้คือเรื่องราวฝั่งของคุณป้าสิริพรนะคะเราก็ต้องไปคุยกับคู่กรณีด้วยว่า
เอาแล้วคุณเป็นอะไรอะคุณบุกมากระชากสร้อยคอป้าคุณมาขยมประตูรั้ว
ป้าคุณทำแบบนี้ทำไมคู่กรณีเป็นวัยรุ่นนายนัทพงศ์หน่ายคอนนะคะอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าพี่พี่ฟังเรื่องของผมก่อน วันนั้นเกิดเหตุผมซักผ้าอยู่หลังบ้าน
ป้าแกนั่นแหละโยนขวดโซดาใส่บ้านผมก่อนผมก็อุตส่าห์ไม่ว่าอะไร

ป้าแกยังด่าผมกลับอีกด่าน้องผมด้วยไม่จบนะ
ป้าแกเอาน้ำร้อนสาดใส่บ้านผมอีกบอกบ้านผมเสียงดัง
พี่ผมยอมรับผมก็วัยรุ่นอารมณ์ร้อน
ผมก็เลยเครื่องขวดใส่บ้านป้าบ้างเพราะป้าโยนใส่ผมก่อน
เครื่องของใส่กันและกันไปมา
ก่อนหน้านี้รั้วบ้านผมไม่ได้มีผ้าใบกั้นนะพี่
พอไม่ได้กั้นผ้าใบป้าแกเอาเศษอาหาร
เอาปัสสาวะเอาอุจจาระเครื่องใส่บ้านผมอะ

ทำแบบเครื่องของเครื่องอะไรใส่บ้านผมตลอดเลย
น้องผมเนี่ยถูกเศษแก้วที่ป้าแกคว่างใส่บ้าน

อยากขอความเป็นธรรมให้ฝั่งผมด้วยเหมือนกัน
ผมเข้าไปกระชากสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท
จี้นางพญาของป้าแกถึงในบ้านเนี่ย
ทุกวันนี้คดีนี้ยังไม่จบเลยผมงงมาก
เพราะผมไม่ได้ทำและผมจะไป
ให้การและจะไปสู้คดีเรื่องนี้ในชั้นศาลด้วย คุณป้าเขาออกมาว่ามาใส่ร้ายพวกผมว่าบ้านหลังเนี้ยมันอยู่กันเอากันในบ้านทุกคนเลยก็คือเกี่ยวกับเงินกู้
แล้วน้องผมอีกคนนึงอ้วนอะก็เลยเดินออกไปว่า
คุณป้าทำไมไปพูดสายร้ายอย่างนั้นอะไรอย่างนี้
สักพักเขาบอกมึงอะบ้านมึงขี้ขโมยก็เกิดบันดาลโทษะ
แล้วน้องผมเขาก็เลยเข้ามาบ้านพอเข้ามาบ้านเสร็จปุ๊บ
ช่วงจังหวะผมอยู่หลังบ้านหลังบ้านแล้วคุณนี้คุณป้าเขาเดินไปหลังบ้าน
กระหน่ำแก้วเลยครับปลาทั้งแก้วปลาทั้งขวดเยี่ยว
ทั้งแก้วทั้งอะไรสารพัดซึ่งที่ผมก็อารมณ์ร้อน
ผมก็เลยไปทำหน้าบ้านเขาคืนซึ่งที่เมื่อวานข่าวออกไปแล้ว
ซึ่งที่เขามาใส่ร้ายผมว่าผมกระตุกทองกระตุกอะไรอย่างนี้
ซึ่งที่ผมไม่เคยกระตุกและเขาก็ไม่เคยใส่ทองด้วย
คือเรื่องเนี่ยหนังคนละม้วนทั้งสองฝั่ง
เราก็เลยต้องไปฟังมุมที่สามบ้าง
ไปถามชาวบ้านในหมู่บ้านบ้างดีกว่าว่าเออแต่ละคนเขาเป็นยังไง

คุณผู้ชมคดีพลิก
กลายเป็นว่าชาวบ้านในหมู่บ้านอะออกมาแฉป้าค่ะ
ออกมาแฉป้าสิริพรนะคะบอกว่าโอ้โหป้าแกนะ
ก่อวีรกรรมกับเพื่อนบ้านไว้หลายหลังมาก
มีครั้งหนึ่งเพื่อนบ้านจัดงานแต่งงาน
ป้าแกเอาแก้วปลาเข้าไปในบ้านที่จัดงานเลยบอก

แถมป้าแกไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางให้หมู่บ้านมานานกว่าสิบปีแล้วนะ

นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าป้าแกจะค้างทำไมทำไมแกไม่ยอมจ่าย

ป้าแกไปมีเรื่องกับวินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้านอีก
จนถึงขั้นวินทุกคันประกาศจะไม่ยอมรับส่งป้าแกเข้าออกหมู่บ้านอะ

ป้าแกเนี่ยเคยเข้ามาทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านที่เป็นครูด้วย
ทุกวันนี้ครูคนนี้ไม่กล้าเข้ามาอยู่ที่บ้านเลย

ทะเลาะกันเรื่องตัดต้นไม้แล้วโดนทำร้าย
ยังไม่หมดอีกป้าแกเคยก่อวีรกรรม
ไปเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้าที่หน้าหมู่บ้าน
แต่ดันเอารถเข็นของห้างขนของ
เข็นกลับมาจนถึงบ้านตัวแกเองอะ อืม

แต่แกจะอารมณ์รุนแรงกระทั่งวินมอเตอร์ไซค์นะ

งานแต่งงานใครเธอเล่าสิงานนี้ฮุกที่สุด
เขากำลังจัดงานแต่งงานกันในบ้าน
คว่างแก้วเข้าไปในงานอะ

ว่าต้นไม้จะตัดยังไงมันจะได้สะอาด

คุณป้าคนนี้ออกมาตบเขา
มาขวนเขาเป็นรอยค่ะ
นี่ค่ะสามกลุ่มคนสามเรื่องราว

ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายสอบสวนเรื่องรายละเอียดคดี
ชัดเจนว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
เห็นว่าเดี๋ยววันจันนี้จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อที่จะเหมือนกับหารายละเอียดแล้วก็ข้อเท็จจริงในคดีนี้
ถ้าเกิดมีปัญหาแล้วเนี่ยมันโอ้โหอยู่กันยากนะคะ
จริงค่ะเพราะอยู่ดีจะย้ายบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันไม่ใช่การจะย้ายบ้านหนีปัญหาได้ส่วน